เอาล่ะผมก็เฝ้าดูว่า
คนที่ไปใช้บริการในคลินิกของคุณพิมพ์ริพายเนี่ย
จะมีใครออกมาบอกไหมว่าเธอได้รับผลกระทบอะไรยังไงบ้าง

คนที่ไปฉีดโบท็อกคิ้วยกสูงผิดปกติฮะ
ส่วนคนที่ไปฉีดฟิลเลอร์ปากบวมครับ
ตอนนี้ไปแจ้งความแล้วนะครับหลังจากเมื่อวานนี้นะครับที่ตำรวจนะครับ
ปคบไปจับกลุ่มนางสาวอารินดานี่นี่ตอนอ่านหมายจับให้ฟัง
ในคดีแอบอ้างเอกสารใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมของแพทย์หญิงท่านหนึ่ง
ที่คุณพิมพ์ริพายหรือว่านางสาวพิมรดาพรเป็นหุ้น
ที่บางละมุงชนบุรี คุณอารินดาเนี่ยเธอรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
แล้วก็ประกันตัวออกไปหนึ่งแสนบาท วันนี้สิครับวันนี้จับตาไปที่ผู้เสียหายอายุสามสิบสาม
เคยมาใช้บริการกับหมอปลอมคนนี้ไปแจ้งความที่สนห้วย
ขวางครับ จะเอาผิดนะครับกับหมอปลอมเธอเล่าบอกว่า
วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนเข้ารับการฉีด
โบท็อกสองร้อยยูนิตบริเวณหน้าผากแล้วก็กราม
นะครับที่นี่แหละ อีส คิว คลินิกของพิมรี่พายเนี่ย
โดยได้นะฮะ ซี เอฟ ซี เอฟ Pro ทำหน้า
ราคา สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทในไลฟ์
หรือว่าในการถ่ายทอดสดนะฮะ ขณะเข้ารับการฉีด
ยอมรับว่าฝีมือการให้บริการทั้งการฉีด
การประคบน้ำแข็งรวมถึงการให้คำแนะนำลูกค้า
เธอบอกว่าเป็นมืออาชีพคล้ายหมอจริง
แต่พอเป็นข่าวได้รู้ความจริงว่าหมอที่ฉีดโบท็อกเป็นหมอเถื่อนเธอกังวลใจ
แล้วหลังจากฉีดโบท็อกไปแล้วสามสัปดาห์หางคิ้วแล้วคิ้วมันยกสูงเหลือเกินเธอบอก
ส่วนเหตุผลที่เลือกใช้บริการแน่นอนล่ะคือเขามั่นใจในตัวคุณพิมพ์ริพาย
แต่ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
หลังเกิดเหตุหลังเกิดเรื่องแอดมินของคุณพิมพ์ริพายก็ติดต่อมาหาเรียบร้อยแล้วล่ะ
คลินิกจะคืนเงินค่าบริการให้ทั้งหมดเลยครับ
ค่ะกังวลกังวลว่าหนึ่งแหละ เขาไม่ได้เป็นแม้แต่ผู้ช่วยแพทย์ผู้
ช่วยหมอ เส้นประสาทที่ใบหน้าเราอย่าง
เขารู้ไหมเขารู้ทุกจุดหรือเปล่าอย่างนี้

อย่างนี้หนูรับหนูรับตรงนี้ไม่ได้
วันนี้ที่คลินิกนั้นนะฮะมีผู้เสียหาย

บอกปากบวมจากฉีดฟิลเลอร์

โดยไม่เปิดเผยข้อมูลอะไรกับสื่อมวลชนฮะ